ทางด้านของบริษัทเอกชนชื่อดังมีการประสานมาทางไทยรัฐทีวีนะคะ
เป็นอยากที่จะให้เป็นสื่อกลางในการมอบชุดกันน้ำกว่า สามร้อย ชุด
ให้กับกองบัญชาการกองอาสารักษาดินแดนกรมการปกครอง
เพื่อที่จะได้นำไปช่วยเหลือพี่น้องประชาชนที่ประสบอุทกภัยในพื้นที่ภาคใต้ค่ะ
เจ้าหน้าที่จากกองอาสารักษาดินแดนกรมการปกครองกระทรวงมหาดไทยช่วยกันลำเลียงชุดเอี้ยมกันน้ำ
จากบริษัทเอกชนย่านสายไหมนำไปมอบให้กับเจ้าหน้าที่อาสารักษาดินแดนในพื้นที่จังหวัดภาคใต้สวมใส่
ในการที่จะปฏิบัติหน้าที่ช่วยเหลือพี่น้องประชาชนที่ประสบปัญหาอุทกภัยค่ะ
นายบัวสอนประชามรอดีตสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรจังหวัดเชียงรายบอกนะคะว่า
บริษัทที่ต้องการช่วยเหลือและสนับสนุนเจ้าหน้าที่ที่เข้าไปดูแลประชาชนในพื้นที่ประสบอุทกภัย
ทางบริษัทเลยอยากที่จะประสานไทยรัฐทีวีให้ช่วยเป็นสื่อกลางค่ะ
ในการที่จะส่งมอบชุดเอี้ยมกันน้ำ สามร้อย ชุดให้กับเจ้าหน้าที่และประชาชนที่ได้รับความเดือดร้อน
อยู่ในขณะนี้ ซึ่งเบื้องต้นทางกรมการปกครองก็จะนำชุดเอี้ยมกันน้ำทั้งหมดลงไปในพื้นที่ประสบอุทกภัยโดยทันที
ก่อนจะมอบหมายให้นายอำเภอและประหลัดอำเภอแต่ละพื้นที่
เป็นผู้จัดสรรให้กับเจ้าหน้าที่กรมการปกครอง
แล้วก็ประชาชนตามความเหมาะสมต่อไปค่ะ